ก็ไม่ได้เจอสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะ
ก็ปรากฏว่าคือโลกออนไลน์เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันถึงคลิปคลิปหนึ่ง
เพราะเนื่องจากว่าการค้นในวันนี้มันนำมาซึ่งการตรวจจับเว็บพนันออนไลน์
ที่ชื่อว่าเครือข่ายมินนี่
ก็ไปพบว่ามีภาพนี้ปรากฏ
คุณผู้ชมปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กไปร้องเพลงอยู่เคียงข้างกับมินนี่

ใช่ค่ะคุณผู้ชมลองดูกันหน่อยก็แล้วกันค่ะ
นี่แหละค่ะคือคลิปที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก
แล้วก็แห่แชร์กันเพิ่มมากขึ้นนะคะ
แล้วถูกแชร์อยู่ในโลกออนไลน์เพราะมันเป็นงานปาร์ตี้แห่งหนึ่ง
อย่างที่เห็นค่ะบิ๊กโจ๊กยืนร้องเพลงคู่กับมินนี่นะคะ

มินนี่เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับคดีพนันแล้วก็ฟอกเงิน
ใช้บัญชีม้าผัวพันคดียาเสพติดหลายบัญชี
เอาจริงเธอเองก็เพิ่งจะถูกจับกลุ่มไปนะคะ
ครับคุณผู้ชมฮะส่วนนายกรัฐมนตรีนะฮะนายเศรษฐาทวีสินนะครับ
ซึ่งเมื่อเช้ามีภารกิจที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะฮะ
ในการที่จะไปเหมือนต้อนรับนักท่องเที่ยว

ปรากฏว่านักข่าวจ่อไมค์ถามถึงเรื่องของบิ๊กโจ๊กเลยนะครับ
ซึ่งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี

ในการบุกบ้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผบตรว่าเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์แล้ว
แต่ยังไม่มีรายงานข้อมูลรายละเอียดอื่นเข้ามานะครับ

ตนยังไม่ได้สั่งการอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้

เพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
เกี่ยวกับขวัญกำลังใจของประชาชนด้วยนะครับ ถามเดียวคำถามเดียวแล้วไปต่อนะ คำถามเดียวคือคำถามเรื่องของการค้นบ้านที่มี พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอยู่ด้วยใช่ไหมครับใช่ครับได้รับรายงานมาแล้วครับได้รับรายงานมาแล้วครับ ยังยังไม่มีรายงานขึ้นยังไม่มีการขยายผลครับเมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ก็ดำเนินการสืบสวนสอบ
สวนอยู่นะครับเดี๋ยวคงต้องมีการตั้งคณะกรรม
ครับนะครับที่มีเอกชนร่วมด้วยแล้วเพราะว่าผมว่าปัญหามันใหญ่มาก
นะครับตรงนี้ต้อง ยังไม่สั่งการครับเพราะว่ายังสั่งไม่ได้เพราะยังไม่ทราบข้อมูลทั้งหมด
แต่ว่าก็มีดำริไว้กับคุยกับที่ปรึก
ไว้ว่าน่าจะมีการตั้งคณะกรรมการที่

ขอดูข้อมูลอีกทีหนึ่งแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย
นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับเรื่องเป็นเรื่องของขวัญและกำลังใจ

แน่นอนครับก็ก็ควบคู่ไปกับที่รัฐมนตรีท่านรองนายก
อนุทินพูดด้วยอันนี้มันก็ต้องมานั่งดูด้วยเหมือนกันนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
นะครับนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ นะฮะ
จากคำถามที่ว่าได้สั่งการอะไรไปหรือยัง
เบื้องต้นนายกบอกว่าก็ยังไม่ได้สั่งการ
เพราะยังไม่ได้สั่งเพราะยังสั่งไม่ได้

แต่ว่าก็คุยกับที่ปรึกษาว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการที่มีบุคคล
ไม่ใช่ข้าราชการตำรวจรวมอยู่ด้วย

บอกว่าปัญหานี้มันเรื่องใหญ่มากนะครับ
เมื่อถามว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของแนวนโยบาย
กวาดล้างผู้มีอิทธิพลด้วยหรือไม่
วบคู่กับการที่นายอนุทินชาญวิรากูล

ว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือว่ามธหนึ่ง.

ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

ว่าจะเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยหรือไม่คุณ

นายกเศรษฐาบอกว่าไม่แน่ใจอาจจะต้องดูความเกี่ยวข้องทั้งหมด
เมื่อถามว่าสัปดาห์นี้จะเสร็จหรือไม่ในการเคาะชื่อพบตรคนใหม่
นายเศรษฐาบอกว่าตามกำหนดการก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
จะมีการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตรอีกครั้ง
แม่มันเข้าจังหวะจะโคนพอดีนะฮะกับการที่
เราจะมีการแต่งตั้งพบตรคนใหม่นะครับ
ดิเดตคนสำคัญก็คือรองพบตรอีกท่านหนึ่งนะครับ
รองต่อศักดิ์นะครับกับทางด้านของบิ๊กโจ๊ก
ใช่ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่จริงของชาว
แต่ตัวบิ๊กโจ๊กเองนะปฏิเสธบอกว่า